อยู่ในแวดวงหมอลำค่ะพาคุณผู้ชมมารู้จักท่านนี้ดีกว่านะคะ
ต้องบอกว่าเป็นนางเอกหมอลำชื่อดังแห่งแดนอีสานค่ะ
บาสปัธมนันนี่เจ้าของเพลงยอดฮิตเลยค่ะ
มักอ้ายผิดไผ่บ่อมาเลยจ้า มา
โสดชั่วคราวหรืออายเป็นบ่าวเมียเผลอ
มักแล้วเด้อโอ้ยอายอย่าเท
ตกลงขวัญร้องหรือพี่แจ๊กกะลีนร้องกล้องจับไม่ทันเลย
เพราะอะไรรู้ไหมคะลิปซิงค์ค่ะแต่ว่าใดเนี่ย
คุณบาทเขาเป็นแบบหมอลำชื่อดังจากคณะคำผุนร่วมมิตรนะคะ
เจ้าของเพลงมักอ้ายผิดภัยบ่อเมื่อสักครู่ที่เราร้องไปนะคะ
แต่ว่าเสียดายนิดนึงคือเขาบอกว่าฤดูการหน้าเนี่ย
จะไม่ได้เห็นฝีมือการแสดงบนเวทีหมอลำแล้วนะคะ
เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยประกาศลงจากเวทีหมอลำค่ะ

ท่ามกลางความเสียดายของแฟนเป็นจำนวนมากเลยค่ะ
ซึ่งล่าสุดนะคะน้องบาทก็เปิดใจกับผู้สื่อข่าวของเราเล่าให้ฟังว่า
ที่ออกมาจากวงหมอลำมาเป็นอย่างดอกค่ะ
จากกันด้วยดีค่ะอ้ายนะคะ
สาเหตุที่ออกมานะคะเป็นเพราะว่าอยากหาประสบการณ์ใหม่ค่ะให้กับตัวเอง
ส่วนใครที่เมาส์บอกว่าเอ้าลงจากเวทีปุ๊บ
มาเซ็นสัญญาเข้าสังกัดท็อปไลน์ปั๊บนะคะ

บอกว่าเจ้าเนรคุณหรือเปล่า

ผู้ย้อนกลับไปจากวันนั้นถึงวันนี้ค่ะ

ตอนนี้จังหวะมันเหมาะเจาะลงตัวค่ะ
ก็อยากลองทำอะไรใหม่เท่านั้นเองค่ะ
มันมีกระแสดราม่าบอกว่า
อ่าทำไมออกจากวงแล้ว

ปีนี้ปีที่เจ็ดเข้าปีที่เจ็ดค่ะ
พอออกจากวงเราก็ได้โอกาสดีแล้วแหละ
ทีนี้แหละก็เลยแบบออกมา
ก็เลยเข้ามาหาในห้างที่บริษัท
ต้องขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลงนะคะ
ที่เข้าใจแล้วก็ support สนับสนุนทุกทางเลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวสิทาติดตามทุกผลงานของสาวบาทเลยเด้อค่ะ จ้า